ไม่เคยไปดูเงินในธนาคาร เป็นเวลาสิบสิบปีเนี่ยระวังเงินจะหาย
เจ้าหน้าที่แบงค์เนี่ยยักยอกเอาไปเยอะ เยอะมากเพราะว่าคิดว่าตายไปแล้ว
โดยเฉพาะคนแก่ๆเวลาไปฝากเงินต้องมานั่งดูให้ดีนะครับว่าเงินมันเข้าครบไหม
บางทีจากปากเป็นเบิกนะ ต้องดูให้ดี
ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ด้วยในเมื่อถ้าอาม่าหนูเป็นอะไร
มันก็ต้องตกเป็นที่ลูกหรือเพราะเขาอยากได้หมดเลย
หรืออะไรหนูก็ไม่ทราบอะค่ะ ทำไมต้องทำแบบอย่างนั้น
แล้วเอาไปก็ไม่ดูแลให้เขาดีขึ้นทำให้เขาทรุดอะไรแบบนี้ค่ะ
หนูคิดว่าเขาก็น่าจะมีความสุขสบายแล้วค่ะถึงที่เลือกที่ทำแบบนี้
แล้วก็ไม่เคยจะกลับมาอะไรอย่างนี้อีกเลยค่ะ หนูว่าเขาก็เลือกเงินค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นทำไมอาม่าทวงเขาถึงไม่คืนเลือกที่จะแบบเอาไป
ทุกคนพูดหมดค่ะเราก็รู้หมดค่ะว่าคือ
ทุกคนทำกับแม่แบบนี้มันไม่มีใครเจริญอะแล้วยิ่งแบบคือแม่เขามีพระคุณมากๆ
เขาเลี้ยงดูคุณเลี้ยงดูทั้งลูกลูกของคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีที่ว่านี้คือเป็นคดีนะคะ
เป็นคดีแล้วนะคะมีการฟ้องร้องกันทั้งอาญาแล้วก็ทางแพ่งนะคะ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยคือมันจะมีเส้นบางกั้นอยู่ค่ะคุณผู้ชม
เวลาที่เวลาที่เราจะทำข่าวเองมันจะมีเส้นบางอยู่เหมือนกันที่ที่จะต้องกั้นเอาไว้นะคะ
ก็คือว่าเป็นคดีก็จริงแต่ทีนี้ในแง่ของการดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
มันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวอันนี้ที่บอกว่าเป็นเส้นบางบางที่
ก็ก้ำกึ่งกึ่งนะคะอยากให้ทั้งสองฝ่ายซึ่งเป็นคนในครอบครัวกันเองเนี่ย
จริงแล้วไม่ต้องมาผ่านสื่อก็ได้นะคะแต่ถ้าอยากชี้แจงผ่านสื่อก็ยินดีทั้งสองฝ่ายเช่นเดียวกัน
นักข่าวเนี่ยนะคะพยายามจะตามไปถามทางฝั่งผู้ที่ลักษณะตอนนี้คือเป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้วนะคะ
ก็คือเป็นลูกสาวคนที่สองของอาม่าที่ถูกกล่าวหาว่า แอบถอนเงินแอบจัดการเรื่องของอะไร
ลายเซ็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหาก็ออกมาพูดกับนักข่าว
แต่ว่าก็ จริงอยากให้มาออกรายการมากกว่านะคะเพราะมีหลายคำถามทีเดียวที่น่าจะได้ชี้แจงด้วยตัวเอง
แต่ไม่เป็นไรระหว่างนี้เนี่ยเราจะใช้คำสัมภาษณ์ที่คุยกับนักข่าวของไทยรัฐนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดระหว่างรายการทีนี้เส้นบางบางที่ว่านี้เนี่ยก็คืออีกฝากหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นในข่าวก็คือจะเป็นหลานสาวนะคะ
เรียนก็ถามเหมือนกันแล้วคนอื่นในครอบครัวเป็นยังไง ดูจากดูจาก ลักษณะแล้วอาจจะเป็นคนที่คล่องแคล่วที่จะตอบที่สุด
ก็เลยจะเป็นคนที่ออกมาพร้อมกับอาม่าทีนี้ที่บอกว่าอีกด้านหนึ่งที่อาจจะทำได้เต็มที่ในแง่ของการเสนอข่าวนะคะ
ก็คือเรื่องของการตั้งคำถามกับธนาคารที่เกี่ยวข้องในข่าวนะคะว่าเหตุการณ์นี้เอ่อ
มีการทุจริตไหมเป็นความประมาทเลินเล่อหรือว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะคะ
คือพอข่าวนี้ออกมาสุดท้ายแล้วทางธนาคารเนี่ยนะคะก็มีหนังสือชี้แจงออกมาเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายการ
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการตอนนี้นะคะท่านแรกแน่นอนนะคะ
เป็นหลานสาวอาม่าที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณมินตราศรีวิรัตน์และทนายอนันต์ชัยชัยเดช
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือต้องออกตัวแบบนี้ก่อนเพราะว่าพอเวลาเป็น คดีที่มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
มันก็ก้ำกึ่งกึ่งว่าแบบเราก็ไม่ค่อยอยากละลาบละล้วงบางพื้นที่นะคะทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนค่ะ
เราบอกเลยว่าในรายการเนี่ยเดี๋ยวระหว่างรายการเราจะมีคำสัมภาษณ์ของคุณมาวดีด้วยจริงๆต้องได้พื้นที่ พอๆกันนะคะ
เอาที่คุณมินตราก่อนค่ะเอาจนถึงตอนนี้ ถามถึงตัวอาม่าก่อนนะคะคือป่วยกายแน่แต่ทีนี้พอมันเป็นข่าวพออาจจะเจอนักข่าวเยอะนะ
ใช่ไหมคะพอเห็นข่าวเนี่ยอาม่าเป็นยังไงบ้างคะ
อาม่าก็กังวลนอนไม่หลับอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้ก็โอเคดีขึ้นค่ะหนูก็ดูอยู่กับเขาตลอด อืม
อาม่าเนี่ยอาการการสื่อสารของอาม่าปกติแล้วทุกวันทุกวันอาม่าสื่อสารเยอะไหมคะ
สื่อสารเราจะสื่อเขาจะสื่อสารด้วยท่ามือหรืออ้าปากเนี่ยค่ะเราจะอ่านปากเขาอะไรแบบนี้ค่ะเราจะคอยถามเขาใช่ไม่ใช่อันนี้ไหมหรือเขาจะตอบแบบนั้นนะคะ
แล้วมีอาการที่เหมือนกับอยากจะสื่อสารหรือโทษนะคะภาษาดิฉันก็คืออยากจะบ่นอยากจะระบายอะไรไหมหลังจากที่พอเป็นข่าวแล้วอาจจะอึดอัดอะไรเงี้ยมีแปลกไปกว่าวันอื่นไหมคะ
ไม่มีนะคะแต่ก็มีแค่ว่าเออน่าจะคิดอะไรเนี่ยแหละค่ะเพราะกังวลเพราะนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเช้าก็ถามเขานอนไม่หลับหรออะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะแบบใช่เครียดเครียดกังวลใช่ไหมเขาจะแบบพยักหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าดูจาก คนที่เป็นตัวละครหลักๆในข่าวตามนี้เนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าอาม่าเนี่ยจริงๆแล้วมีลูกสามคน ใช่ไหมคะแต่ว่าท่านหนึ่งเสียไปแล้ว ก็จะเป็นสองคนถ้าดิฉันพูดอย่างภาษาดิฉันก็คือว่าเป็นสองคนที่มีข้อพิพาทกันอยู่ อาจจะโดยตรงไม่โดยตรงไม่ทราบล่ะนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือในข่าวจะมีการพูดถึงระหว่างอาม่ากับตัวลูกสาวคนที่สองใช่ไหมคะแต่ว่า ขออนุญาตนิดเดียวจริงๆแล้วมีมีคดีหรือมีข้อพิพาทอะไรกันระหว่างคุณพ่อของคุณมินตราซึ่งเป็นพี่ชายกับคุณมาวดีอยู่ด้วยในคดีอื่นอยู่แล้วไหมคะ
ในคดีอื่นก็ที่ผ่านมาล่ะคะมีนะคะ
ก็ก็มีใช่ไหมอะ อันนี้รู้ไว้แค่นี้ไม่เป็นไร ทีนี้มาที่ทนายอนันต์ชัยค่ะ พอทำคดีปุ๊บเนี่ยไม่ไม่จะไม่เข้าไปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในบ้านเขาอะไรยังไงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ค่ะ เอาไหมครับ
ผมเน้นไปที่ความยุติธรรมมากกว่า
คือใบเตยเนี่ย
อาม่าเนี่ยมาหาผมเพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ไปเจอคุณมินตรา
ในการดำเนินคดีคดีล่าช้า นะครับ ค่ะ
ก็อยากให้ผมเข้ามาดูแลคดี
พอเราพิจารณาดูแล้วเนี่ย

วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาปี หกสิบ
มาหาผมช่วงมีนาปีหกสองคดียังไม่ได้มีการสั่งฟ้องเลย
แล้วไม่ถึงไหนเลยก็เงียบไปเลยถามเท่าไหร่ตามเท่าไหร่
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลย ใช่ไหมครับ ค่ะ
ความล่าช้าตรงนี้แหละครับผมจึงเข้าไปช่วยคุณใบเตยเพื่อให้ความเป็นธรรมนะครับ
ส่วนในเรื่องรูปคดีเนี่ยเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเนื่องจากว่าตำรวจเขาเป็นคนทำ
เราได้รู้จากคำบอกเล่าของน้องใบเตยเท่านั้นเอง นะครับอ๋อ
ผมก็มีหน้าที่ในการเร่งรัดคดีกับพนักงานสอบสวน
เร่งรัดพยานหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารกสิกรไทย
ว่า ให้คุณส่งหลักฐานมาตามที่พนักงานสอบสวนเรียกนะ
ถ้าคุณไม่ส่งเนี่ยผมก็จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยออกหมายจับผู้บริหารของคุณ
นั่นแหละครับเอกสารถึงมาเกือบครบ หาเร่งแค่นั้น อืม
ที่ทนายอนัญชัยบอกเนี่ยนะคะคือว่าคุณมินตราเนี่ยมาหาทนายอนัญชัยเนี่ย
ซึ่งก็ทิ้งเวลามานานนะที่เราคุยกันตอนนี้

แต่ตอนที่มาหามีนากว่าจะมาถึงวันนี้ที่เราคุยกัน

ก็หกเจ็ดเดือนเองครับ
ตอนแจ้งความเนี่ยนะคะไปแจ้งข้อหาหรือไปไปแจ้งอะไรยังไงทำไมช้าจนมาถึงหกสองคะ
ก็เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอาม่าบางทีเราไม่รู้ว่าอาม่ามีเงินเท่าไหร่ด้วยซ้ำ
เขาบอกว่าเขาอยากได้เงินคืนก็ถามม่ามีเงินเท่าไหร่ล่ะ
เขาก็บอกมีสองร้อยกว่าล้านแล้วเขาก็ได้แจ้งกับคุณพ่อหนู
คุณพ่อหนูก็แบบไปทวงกับทางน้องสาวเขาอะค่ะว่าเอาเงินมากไปก็เอามาคืนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ให้อาม่าหนูก็ทวงตลอดขอสมุดบัญชีเขาก็ไม่ได้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาม่าหนูเขาก็เลยอยากจะเช็คว่าแบบเฮ้ยการเงินเขามันเหลืออะไรยังไงเท่าไหร่แล้ว
เขาก็ได้ให้พี่ชายหนูติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่แบงค์ค่ะคนนึง
เพื่อให้คนนี้เป็นคนสนิทของลูกสาวเพื่อให้มาแจกแจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เงินเหลือเท่าไหร่ยังไงเพราะว่ามีสมุดบัญชี
เดี๋ยวนะคะเจ้าหน้าที่เป็นคนสนิทของลูกสาว
ใช่ค่ะเพราะว่าอาม่าหนูเขาขับรถไม่เป็นใช่ไหมคะ
คือลูกสาวเขาก็จะได้เงินเดือนกับอาม่าเดือนละสองหมื่นก็ทำหน้าที่ขับรถ
พาไปทำธุรกรรมพาไปนั่นนี่พาไปหาหมอ

แล้วบางทีเวลามีลูกค้าจ่ายเช็คมาอาม่าหนูไม่ไป
ก็จะให้มาวดีไปเข้าเป็นบัญชีอาม่าหนู
เขาก็เลยจะเป็นคนเดียวที่รู้เส้นทางการเงินอาม่าหมดเลยค่ะ
ว่ามีเท่าไหร่ยังไงเขาเลยสนิทกับเจ้าหน้าที่แบงค์คนนั้น ก็คือทำธุรกรรมแทน โทษนะคะทำทำแทนตั้งแต่อาม่ายังไม่ได้ป่วยยังไม่ได้อะไร ใช่ค่ะ ทำแทน
ก็คือขับรถพาไปค่ะเพราะว่าบัญชีเป็นชื่ออาม่าแล้วเช็คเวลาสั่งจ่ายชื่ออาม่าเขาก็
เอาเช็คไปให้ไปอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าที่
คารที่ดูแลบัญชีอาม่าก็จะเอางี้คือสนิทกับอาม่าเท่าไหร่ก็จะสนิทกับคุณมาวดีเท่านั้นอย่างนี้ป่ะคะ
คือไปก็ไปด้วยกัน หนูไม่ทราบว่าสนิทกับอาม่าแค่ไหน
เพราะว่าอาม่าหนูเขาก็ไม่น่าจะไปสนิทกับใครอะค่ะ
แต่ว่าน่าจะสนิทกับลูกสาวอาม่า
เพราะว่าเราเคยเห็นเขาเห็นรถคนนั้นเขามาที่บ้านมาวดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้พออาม่าอยากอยากจะทราบบัญชี
ใช่ค่ะก็ให้พี่ชายโทรไปพี่ชายเลยบอกว่า
อาม่าเขาอยากทราบเรื่องเกี่ยวกับบัญชีเขา
เขาไม่มีสมุดบัญชีมาชี้แจ้งหน่อย
คนนั้นเขาบอกว่าอาม่าไม่เหลืออะไรแล้วนี่
แล้วอาม่าก็เอาให้เข้ามาชี้แจงที่โรงงานเขาก็วางสายและไม่รับสายอีกเลย

เพราะเราตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามีบัญชีอะไรบ้าง
มากก็ตอนนั้นเขาสามารถแบบสื่อสารได้ดีค่ะ
เขาก็จะเขียนบอกอะเราก็ไปที่สุขุมวิทร้อยหนึ่ง

เขาก็ไปเจอกับเจ้าหน้าที่อีกคนนึงอะค่ะ
ซึ่งอาม่าก็ขอดูบัญชีเป็นกระแสรายวัน

ทางเราก็บอกอ้าวนี่เจ้าของบัญชีเขามาขอดูเองเลยนะ
คือคนนั้นเขาก็พูดมาว่าอาม่าไม่เหมือนไม่สมประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำให้อาม่าไม่สามารถดูเงินได้ว่าเขาเหลือเท่าไหร่
เขายังไงอ๋อแต่เขาแจ้งแค่ว่าอาม่าไม่เหลืออะไรแล้ว

จนทำให้อะก็ทำให้ว่าเออไปแจ้งความค่ะ
เพราะไม่รู้จะทำยังไงกันนะคะก็เลยไปแจ้งความ
ตำรวจก็มาสอบปากคำอาม่าค่ะสอบทุกอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ
พอสอบปากคำเสร็จปุ๊บเรื่องก็เงียบไปเลยค่ะ

ตอนนั้นคือหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะคือเราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
อาม่าเขาจะแบบเอ้ยมันช้าช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นคือเขาก็แบบช้าเราก็แบบเอ้ยจะทำยังไง
เราก็เออกตลไปติดต่อดูว่าทำไมคดีอาม่าของหนูมันเงียบจังเลย

หนูไปสภาธนายความด้วยค่ะว่าหนูอยากรู้ว่ามันเป็นที่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็แจ้งมาว่าเออมันมันผิดปกตินะ
หนูก็เลยไปที่กตลว่าคดีของอาม่าหนูอะมันเงียบมากเลยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น

คณะกรรมการตำรวจนะฮะที่ประจำโรงพักนะฮะ

ใช่ค่ะจนกตตลก็บอกหนูว่าเขาไม่เห็นเคยได้ยินคดีนี้เลย
เขาก็เลยอ่าติดต่อไปทางที่นั่นแล้ว พอติดต่อปุ๊บ
ก็ได้มีการเรียกเจ้าหน้าที่ธนาคารลูกสาวอาม่าแล้วก็คุณหมอมาสอบค่ะ
ถึงได้มีแบบดำเนินขึ้นไปเนี่ยดำเนินการนะคะ
ซึ่งอันนี้ที่ที่พูดอยู่เนี่ยนะคะคือเอาตั้งแต่ครั้งแรก
คือตำรวจรู้เรื่องหลังจากที่พาอาม่าไปธนาคารแล้วไม่ได้ข้อมูล

ซึ่งอันนั้นก็คือเกิดปลายปีหก

ทีนี้ขอย้อนถามก่อนนะคะว่า ตามปกติแล้วคุณมาวดีกับอาม่าเนี่ยก็เอาอย่างนี้
คืออาม่าเนี่ยตอนที่ยังแข็งแรงเต็มที่อยู่เนี่ยนะคะก็จะดูแลเอง
แต่ว่าคุณมารบดีก็จะเป็นคนอำนวยความสะดวก
ใช่ก็จะขับรถพาไปตลาดพาไปอะไรพวกนี้ค่ะซื้อกับข้าวให้คือทำหน้าที่อะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตอนที่อาม่ายังไม่ป่วยมากเนี่ยนะคะก็มีบ้างที่คุณมาวดีทำแทน
ทำแทนนี่คือส่วนใหญ่อาม่าจะไปด้วยตลอดนะคะจะก็จะไปด้วยคือให้ขับรถพาไปธนาคารด้วย
หรือ ถ้าบางทีอาม่าจะเซ็นให้ไปเขาจะเซ็นเช็คแล้วให้ไปเข้าบัญชีคนนี้เขาก็จะให้มาวดีแต่อาม่าเป็นคนเซ็นนะคะ
อาม่าเริ่มป่วยเนี่ยจนจนจนไม่สามารถไปทำเองได้สักประมาณเท่าไหร่คะ

ที่คุณมาวดีไปคนเดียวอย่างนี้ค่ะ
นั้นหนูว่าน่าจะหนูน่าจะปีห้าเจ็ดนะคะเพราะว่าเห็นเจ้าหน้าที่ธนาคารตอนเขามาสอบเขาก็เคยพูดว่า
เขาไม่เคยเห็นอาม่ามาทำธุรกรรมอีกเลยค่ะเห็นแต่มาวดีมา น่าจะห้าเจ็ดนี่แหละค่ะ อืม
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นถ้าเรานับเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเรื่องที่บอกเนี่ยฟ้องร้องกันว่าเอาเงินออกจากบัญชีโยกเปลี่ยนไปบัญชีนั้นบัญชีนี้
เปลี่ยนจากลายเซ็นอาม่าเป็นรอยปั๊มนิ้วอาม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหนคะ
และยี่สิบสี่อันนี้อันนี้คือไม่ได้ใช้ความจำใช่ไหมมีเอกสารยืนยัน
เอกสารค่ะ คือยี่สิบสามกับยี่สิบสี่ มีของใบใบของหมอ ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่เนี่ยธุรกรรมที่เกิดขึ้นแล้วมีผลจนเป็นที่ฟ้องร้องกันคือทำอะไรบ้างคะทนาย
ล้านบาทนะครับ เวลาการเบิกถอนเงินเนี่ยจะต้องใช้ลายเซ็นอาม่าก็

แต่พอเวลาอาม่าเบิกตังค์เนี่ยนะฮะ
อาม่าก็จะเบิกตังค์เป็นลายเซ็นนี้

พอวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปี ห้า
ก็เปลี่ยนเงื่อนไขเป็นปั๊มลายนิ้วมือ
พอหลังจากนั้นก็มีการเบิกถอนเงิน
โดยการปั๊มลายปั๊มลายนิ้วมือของอาม่าหรือของใครก็ไม่รู้

ธนาคารกสิกรไทยสาขาสุขุมวิทร้อยหนึ่ง
เงื่อนไขในการเบิกอาม่าก็คือเซ็นชื่อ
หวยศรีวิรัตเช่นเดียวกับบัญชีออมทรัพย์
แต่ปรากฏว่าวันที่ยี่สิบสี่คือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ฮะมกรา
อาม่าอยู่โรงพยาบาลวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบหกนะครับ

ก็เปลี่ยนเงื่อนไขเป็นเพิ่มลายมือ
ลายเซ็นผู้มอบอำนาจนางมาวดีเนี่ย
ก็คืออาม่าเซ็นปั๊มให้นางวรีในการเซ็นเช็ค

คือมีมีทั้งเปลี่ยนเงื่อนไขการเบิกถอนใช่ไหมคะ

พอทำเสร็จแล้วก็เอาออกไป

ใช่แล้วก็มีส่วนของกองทุน
ซึ่งกองทุนเนี่ยมันก็เหมือนกับพันธบัตร
มันจะมีระยะเวลาในการที่จะ เอาเงินคืน

เวลากองทุนมาเนี่ยก็จะเข้าบัญชีออมทรัพย์

แต่ว่าปรากฏว่ากองทุนเนี่ยมันมี สามสิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน แปดสิบ ล้านเนี่ยนะครับ
มันก็จะเข้าบัญชีที่เปิดใหม่
ก็คือรามคำแหงสอง นะครับ ค่ะ
ซึ่งบัญชีอาม่ากับคุณมาวดีนะครับ

มีการเบิกถอนไปเนี่ยก็เป็นสองคนนี้นะครับ

ตอนที่ตำรวจไปเรียกคำขอเปิดบัญชีเนี่ย
เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าอ้างว่าหาย
เลยไม่รู้ว่าเงื่อนไขในการเบิกเงิน

ถ้าบอกว่าหายแล้วมันไม่ต้องเริ่มต้นทำกันใหม่เลย

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเวลาคุณเบิกเงินออกไปเนี่ยนะฮะ
แล้วคุณใช้เอกสารหลักฐานใดในการ
เปรียบเทียบลายมือชื่อในคำขอ
เปิดบัญชีในการเทียบว่าลายเซ็น

ใช่คนเดียวกันกับที่บอกว่า

เป็นการคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีหนังสือไปที่
ธนาคาร รามคำแหงสอง อ๋อ
ขอคำขอเปิดบัญชี
ระหว่างอาม่ากับ คุณนาวดี
ซึ่งวันที่ยี่สิบสี่ที่มีการเปิด

การเปิดบัญชีเนี่ยเปิดที่โรงพยาบาลนะครับ
ไม่ได้เปิดที่สาขาพระรามคำแหงสอง ดิฉันกำลังจะมาย้ำตรงนี้ค่ะถ้าถ้าเราพูดถึงวันที่เกิดธุรกรรมต่างๆที่
มีการเปลี่ยนแปลงลายเซ็นเป็นรอยปั๊มนิ้วมือนะคะหรือมีการเปลี่ยนบัญชีหรือถอนเงินออกใดๆก็แล้วแต่ที่มีผลทั้งหมด
นะคะคือยี่สิบสามและยี่สิบสี่มกราคมห้าเจ็ดถูกไหมอ่ายี่สิบอ่าใช่
ใช่ครับยี่สิบสามยี่สิบสี่มกราคมห้าเจ็ดใช่

เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันอาม่าป่วยแล้วนอนอยู่ในโรงพยาบาล
ของปีห้าเจ็ดเนี่ยนะคะนอนอยู่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะ สิบสี่ถึงสิบเอ่อยี่สิบหก

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่บอกมาทั้งหมดอยู่ระหว่างอาม่านอนโรงพยาบาล
ถูกต้องอาม่าเป็นคนไข้ติดเตียง
อาม่าเป็นคนไข้ ที่หมอปากคอหูจมูกเนี่ยนะครับ
ได้ออกใบรับรองแพทย์ว่าอาม่าเนี่ยเจาะคอ
อาม่าเจาะคอแล้วก็อาม่าเนี่ยกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แล้วก็อาม่าเนี่ยไม่สามารถเซ็นชื่อในเอกสารได้
ไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้เนื่องจากใส่ท่อเจ็บคอ
ต้องทำกายภาพบำบัดรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นการเซ็นก็ดีการปั๊มก็ดีเนี่ย
อาม่าไม่สามารถปั๊มได้เซ็นได้
ถ้าไม่มีการจับลายมืออาม่าเข้าไปปั๊มไม่มีทาง
เหตุนะคะคือระหว่างที่อาม่านอนโรงพยาบาล
คือ สิบสี่ถึงยี่สิบหก มกราคม
การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเอกสารธนาคาร
เกิดขึ้น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกรา
คมห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นจะอยู่ในช่วงที่อาม่านอนโรงพยาบาล

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่าอาการหนัก บวกกับว่าจะต้อง บอลลูนหัวใจอีกเส้นหนึ่ง
ก็เลยนอนนาน นอนนานเสร็จ มีไข้ด้วย
มีอะไรคือหลายอย่างคนแก่ลุมเข้ามาเราก็โอเคไม่เป็นไร
อาม่าก็นอนไปทีนี้ ถึงเวลาจะจ่ายเงินโรงพยาบาล
อาม่าเซ็นเช็คคนเดียว พี่ก็มีแค่บัตรเครดิต
ตอนนั้นวงเงินอยู่แค่สามแสนก็รูดหมดแล้ว
ทีนี้นอนเป็นเดือน เอาเงินที่ไหนจ่ายล่ะ
เราก็บอกแบงค์แบงค์มาช่วยให้ส่งพนักงานมาให้พี่หน่อย
พี่ต้องการจะเบิกตังค์จ่ายค่าหมอไหนจะธุรกิจโรงงานอีก
เพราะช่วงนั้นไม่มีใครทำมีพี่พี่คนเดียวอาม่ากง
ผมก็ไม่สบายพี่ชายก็เข้ามาก็ไปไปมามา
ไม่ได้มาอะไรเยอะแยะ พี่เป็นคนดูแลเรื่องเงินทุกอย่างในโรงงาน
ทุกอย่างค่ารักษาพยาบาลนู่นนี่นั่น เสร็จก็อะ
มาปั๊มมือมีผู้ผู้ดูแลบัญชีมา มาเยี่ยมอาม่า
มาปั๊มมืออาม่าให้พี่เซ็นชื่อเพิ่มไปอีกหนึ่งคน
เพื่อสำหรับจะทำ จ่ายค่าทุกอย่างให้หมดนึกออกไหม
เพราะมันถึงดิวจะต้องจ่ายโรงพยาบาลแล้วพี่รูดบัตรไปแล้ว
พี่ไม่มีเงินแล้วถูกป่ะ เสร็จพี่ก็จ่ายก็เนี่ย
ก็จ่ายไปจ่ายไปเขาบอกพอม่าดีขึ้นม่าเนี่ย
อาม่านอนเนี่ยอาม่าไม่มีเงินจะจ่ายโรงพยาบาลแล้วนะ
หนูเนี่ยเลยให้แบงค์เนี่ยมาปั๊มมืออาม่านะแล้วก็ เออ อาม่าเขามีสติ
อาม่าบอกเหรออืมอ่าโอเคโอเค
บัญชีร่วมเนี่ยรู้สึกจะ ถ้าจำไม่ผิดนะแบงค์ไปเยี่ยมอาม่า
เอ่ออาม่ายังบอกเลยว่า เอามือไหนมือซ้ายมือขวา
คุณทิพาพรนะที่เขามีข่าวอะ แบงค์ก็บอกว่าเอามือนี้อาม่า
เขาคุยกันคือคุยกันรู้เรื่องไม่ใช่ว่าเราเอามืออาม่าไปปั๊ม
โดยที่อาม่าไม่รู้รู้หมดทุกอย่าง แล้วบัญชีออมไอออมทรัพย์ที่กมเก้าอะ
อาม่ากลับมาถึงโรงงานแล้ว เราก็บอกอาม่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นปั๊มนิ้วดีกว่า
เพราะเดี๋ยวบางทีอาม่าเซ็นได้มั่งเซ็นไม่ได้มั่ง
เพราะกองทุนมันต้องเข้าออกเข้าออกใช่ไหม พอเข้าปุ๊บมันต้องโยกออก
เพื่อซื้อกองต่อไปเพื่ออะไรเพื่อมันจะได้มีดอกเบี้ยขึ้นมา
ถูกป่ะ ไม่ใช่ว่าพี่ ออกปุ๊บเข้าพี่ไม่ใช่ ร่วมสองกัน
สองคนเผื่ออาม่าเซ็นไม่ได้พี่เซ็นได้เราก็ได้เบิกต่อเบิกต่อ
ถูกปะเบิกซื้อต่อซื้อต่อ และที่บอกว่า ไอ้เช็คเนี่ย
เขียนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะกี่ร้อยนะ สองร้อยมันรวมกันไม่ใช่เหรอ
น่ะ เราอย่าลืมนะว่า เช็คอะ ร้อยสิบเอ็ดล้าน
จ่ายเกือบทุกวัน ค่าเหล็ก ค่าคนงาน ค่าน้ำค่าไฟ
สักกระเบือยันเรือรบพี่จ่ายหมด แล้วทุกวันทุกวัน
ภายในสามปีอะมันจะเป็นเท่าไหร่อะใช่ไหมแล้วพี่ไม่ได้จ่ายเข้าพี่
พี่ก็จ่าย บริษัทนู้นค่าสีค่าอะไรในโรงงานหมดทุกอย่าง
Statement ดูได้ เขาเอาตัวนี้มามาเพื่ออะไร
ไม่รู้เหรอในการดำเนินชีวิตของเรา มันต้องมีตังค์
มันต้องจ่ายค่าพนักงานค่าของถูกไหม คุณผู้ชมคะจริงๆคุณมาวดี
ให้สัมภาษณ์ค่อนข้างยาวนะคะก็เกือบเกือบจะร่วมชั่วโมงที
แต่ว่าเราตัดมาบางส่วนนะคะที่น่าจะเป็นสาระสำคัญ
เกี่ยวข้องกับคดีแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ทางทีมงานได้ติดต่อคุณมาวดีอีกครั้งนะคะ
ว่าระหว่างรายการอยากจะให้ได้ชี้แจงผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้
คุณมาวดีก็บอกว่าให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะก็คือตามที่ให้สัมภาษณ์ไป
ก็คือบางส่วนที่คุณผู้ชมได้ชมไปทีนี้ฉันกลับมาค่ะถามคุณมินตราค่ะ
คือถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นยี่สิบสามยี่สิบสี่
ในวันที่อาม่ายังอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งก็ไม่ได้ขัดกันกับข้อมูลของคุณมาวดีนะคะ
เพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนพิสูจน์ว่าอาม่าไม่ได้ยินยอมเต็มใจ
มีสติสัมปชัญญาครบถ้วนที่จะให้เปลี่ยนจากลายเซ็นเป็นปั๊มลายนิ้วมือ
แล้วก็ธุรกรรมที่เกิดขึ้นคืออาม่าก็ยอมรับณวินาทีนั้นนะคะ ใครจะพิสูจน์คะ ครับ
ก็เขาพิสูจน์กับการแจ้งความการที่ตำรวจสอบปากคำเขา
อืม สอบจากปากคำอาม่าค่ะเพราะว่า คือเวลาสอบก็ต้องสอบกับอาม่าโดยตรงแล้ว
นั่นก็ลูกเขาอืมมันเป็นความคือมันเขาสอบปากคำจากอาม่าค่ะ

ไหมคะ ที่เนี่ยค่ะ อืมที่

เพราะว่าก็ได้ถามถามตลอดค่ะว่า
รู้ไหมว่าเขามาปั๊มอะไรรู้ไหมว่า
ไปเปิดร่วมพอแบบขอเอกสารมาค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่เคยทำไม่รู้เรื่องการเปิดบัญชีร่วมอะไรทั้งสิ้น
ซึ่งอันนี้คือตำรวจเป็นคนสอบปากคำเขาด้วยอะค่ะ

มาได้ทำอันนี้ไหมได้ทำไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนที่สอบปากคำฉันขอย้อนกลับไปนะ
วันที่ตำรวจสอบปากคำอาม่าสื่อสารได้ได้ชัดเจนใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะเขาจะอ้าปากเขาตำรวจจะถามค่ะ
อาม่าได้ให้เงินลูกสาวไหมอาม่าเขาก็จะใส่หัวแล้วบอกไม่ให้
ตอนนั้นเขาอ้าปากได้ดีอะค่ะทำมือบกมืออะไรอย่างนี้ด้วย

ก็คือต้องสอบให้แบบมั่นใจค่ะว่าคำตอบของอาม่าเป็นยังไง

ตอนนั้นอาม่าอาจจะเคลื่อนไหวสื่อสารได้มากกว่าตอนนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ

ทีนี้เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ย
คือจากที่ตำรวจสอบอาม่าคืออาม่าไม่ได้ยินยอมให้มีการเปลี่ยนเอกสาร
หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนการเงื่อนไขการถอนออกจากบัญชี

ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าอาม่าเซ็นไม่ได้
แต่ว่าทำไมหลังจากนั้นเดือนอื่นอื่นอะ
กุมภาในปีนั้นนะคะอาม่ายังสามารถเซ็นเบิกถอนเงินได้จากธนาคารอื่นด้วย
เขายังเซ็นได้อยู่ค่ะ ในปีนั้น
ยังไงคะ คือที่เราพูดถึงคือเอาเอาวันนี้เลยนะ
มกราคมห้าเจ็ดแล้วอาม่าไปเซ็นที่ไหนเมื่อไหร่คะ
กุมภาเดือนอื่นนะคะอาม่ายังสามารถเซ็นเบิกถอนเงินได้อยู่
แต่ว่าเป็นธนาคารอื่นนะคะ ปีเดียวกันค่ะ ในปีเดียวกัน
ไทยพาณิชย์ มี มี มีมีหลักฐาน มี มีแต่ว่าไม่ได้เอามาค่ะ
แต่ว่าอยู่บนรถ แต่มีค่ะ มีครับ เห็นแล้วครับ แสดงฉันเห็นแล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าคือถ้าถ้าจับไม่ได้ก็ความหมายนะคะ
เราคิดง่ายคือถ้าจะไม่ได้ต้องไม่ได้ต้องไม่ได้ทั้งหมดหลังจากนั้นใช่ไหม
แต่เอกสารที่เกิดขึ้นที่บอกว่าหลังจาก
มีกุมภามีนาในปีนั้นมีหลายเดือนค่ะหลายใบ

ใช่ค่ะก็เดือนกุมภาเขายังเซ็นเบิกถอนเงินได้อยู่เลยค่ะของธนาคารอีกธนาคารหนึ่ง
ถ้าที่ฉันจะลองคิดนะคะคือมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะคือ
คือหรือเป็นเพราะว่าตอนนั้นอาม่า ไม่ได้จริงอะไม่ได้จริงอยู่ในโรงพยาบาล

ก็หมอออกไปแล้วรองแพทย์มาแล้วว่าไม่สามารถลงใช้มือเซ็นเอกสารได้ก็หมอบอกมาแล้วไง
ก็เลยอาจจะทำให้อาม่าตอนนั้นตัดสินใจที่จะที่จะยอมเปลี่ยนเป็นปั๊มนิ้วมือหรือเปล่าคะ
ถ้าเขาตัดสินใจเขาจะบอกกับตำรวจทำไมคะว่าเขา

การสอบปากคำการแจ้งความเป็นความต้องการของอาม่า
คือหนูไปสอบหรือคนอื่นคนในบ้านใครไปสอบประคำกันไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าคนแจ้งความคืออาม่า
ทีนี้นะคะถ้าสมมุติยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ยที่เกิดเหตุอันนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
เดือนหลังจากนั้นมาอีกเนี่ยมีการเซ็นที่ธนาคารอื่นเนี่ยนะคะ
เสร็จแล้วโทษนะคะนี่ขอละลาบลงนิดเดียว
ในครอบครัวคุยกันว่ายังไงว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันเกิดเฉพาะธนาคารนี้ตอนนั้นธนาคารอื่นทำไมหลังจากนั้นเซ็นได้

ตอนนั้นเราไม่ทราบเรื่องพวกนี้ค่ะเรามาทราบอีกทีตอนที่คือเราเพิ่งมารู้หลังจากเกิดเหตุทุกอย่างค่ะว่า
อาม่าเขาอะอยู่ดีเขาบอกว่าเขาอยากได้เงินคืนคือ
มาวดีเอาไปอะไรแบบนี้เขาเขาอยากได้เงินคืนพวกเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาม่ามีเงินเท่าไหร่
พวกเรามารู้จากการเห็นเอกสารนะคะที่แบบแจ้งความอะไรแจ้งความค่ะแล้วตำรวจก็ขอเอกสารจนมารู้ว่ามันมีเกิดเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลนะมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจะเป็นไปได้ไหมคะที่เกิดเหตุขึ้นที่โรงพยาบาลโดยที่คุณเมาดีเองซึ่งถ้าถ้าเรียนเป็นคนนอกก็จะฟังว่าก็อาจจะเป็นคนที่ดูแล้วว่าใกล้ชิดที่สุด ทำอะไรให้อาม่าได้ทุกอย่างเนี่ยนะคะคิด ว่าคือการเปลี่ยนแบบนี้อาจจะง่ายที่จะทำแทนอาม่าในช่วงป่วยได้มากกว่าอันนี้ฟังขึ้นได้ไหม ใช่ครับ
ถ้าหากคุณเห็นว่าอาม่าเนี่ยเป็นบุคคลทุพพลภาพ ไม่สามารถเซ็นเอกสารได้เนี่ย โดยหลักการเนี่ยคุณจะต้องไปพึ่งอำนาจศาล คุณจะต้องขอให้ศาล มีคำสั่ง เป็นผู้พิทักษ์ บนเสมือนไร้ความสามารถหรือ ผู้ไร้ความสามารถเป็นผู้อนุบาลนะครับ ในกรณีที่เขาบอกมาเนี่ยผมก็เคยเจอเคสหนึ่ง ในกรณีที่ว่าเจ้าของ
คือตอนนั้นเขาลูกความเขาเซ็นไม่ได้

เป็น สถาบัน ที่

และเป็นที่ไว้วางใจของประชาชน

มีเงินฝากสองร้อยกว่าล้านบาท

อาม่าเนี่ยอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถกระทำได้

ไปดำเนินการให้มันถูกต้องตามกฎหมาย

คือยังไงจะไม่ได้จบลักษณะแบบนี้

หรืออาจจะเป็นธนาคารเป็นผู้รับผิดชอบเองก่อน

จ่ายเฉพาะเงินที่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้

คุณก็ต้องบอกกล่าวไปทางลูกเขาอีกคนนึง
ก็คือคุณนพพรใช่ไหมฮะ คุณมานพซึ่งเป็นพ่อคุณมานพค่ะ
ว่าเออปรึกษาหรือกันซิว่าเออเนี่ยอาม่าทำอะไรไม่ได้เนี่ย
เราจะทำธุรกรรมตรงนี้ร่วมกันหรือว่าทำยังไงดีไหม
คือไอเนี้ยก็คือปรึกษาแล้วว่ามีพี่น้องสองคน
ทำไมคุณไม่ปรึกษา แต่ทีนี้ที่ธนาคารชี้แจงมาเป็นเอกสาร
ซึ่งออกมาเป็นข่าวนะคะคุณผู้ชมก็มันก็จะมีประโยคที่พูดถึงก็คือว่า
พนักงานดำเนินการไปตามความประสงค์ลูกค้าผ่านทางญาติสนิท
อะผมจะอธิบายตรงนี้ คือเขาบอกว่า พนักงานไอ้เจ้าเจ้าหน้า
เจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ยทำโดยไม่ทุจริต
ทุจริตหรือไม่ทุจริตเป็นเรื่องของคดีอาญา แล้วก็บอกว่า
ทำความประสงค์ของลูกค้า ผ่านญาติสนิท ผมถามว่าทำไมต้องผ่านล่ะครับ
เพราะว่าในเมื่อลูกค้าก็อยู่ไง ลูกค้าทำไมคุณไม่คุยกับลูกค้าโดยตรง
แล้วไปคุยผ่านเขาทำไมล่ะแสดงว่าคุณคุยกับอาม่าไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ถึงว่าผ่านเขา ก็งั้นงั้นถามที่คุณมินตราค่ะ
เจ้าหน้าที่ธนาคารค่ะตอนที่ตั้งแต่เริ่มแจ้งความกันเนี่ยนะคะ
ตำรวจสอบเจ้าที่ธนาคารเนี่ยได้ความว่ายังไงในในวันนั้นที่เกิดเหตุที่โรงพยาบาลคะ
ได้ความว่ามันมีตอนเปิดบัญชีร่วมซึ่งเป็นพูดชื่อได้ไหมคะ
ได้เปิดเลย ความจริง ตัวตอนเปิดบัญชีร่วมเอ่อคนเปิดบัญชีร่วมชื่อเจ้าชื่อวิไล
วิไลเออแต่ว่าวิไลเจ้าหน้าเออตำรวจเขาคนที่ไปเปิดทำอะเป็นทิพพร
ทิพพรทำที่โรงพยาบาลแต่ว่าทิพพรเขาบอกว่าตัวบัญชีร่วมเนี้ย
เป็นวิไลวิไลเป็นคนเซ็นเขาก็โยนมาที่วิไลตำรวจก็สอบวิไล
วันที่สอบหนูก็อยู่ด้วยสอบว่าเอ่อทิพพรเขาบอกว่าคุณวิไลอะ
เป็นคนเปิดบัญชีร่วมที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่เคยไปที่โรงพยาบาล
ทิพภาพรอะมาขอเอกสารไปเปิดเขาก็แค่เซ็นให้ไปแค่นั้น
ตำรวจก็บอกว่าแต่ทิพภาพรบอกว่าคุณวิไลเป็นคนไปเปิด
แล้วคุณวิไลเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเขาไม่เคยไปเลย
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเรียกทิพพรมาสอบคู่กันได้ไหม
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พูดด้วยค่ะว่าเห็นไหมมันเกิดความเสียหายเนี่ย
เขาก็มาโยนมาให้ทางคุณวิไลอืมซึ่งสรุปแล้วได้ความว่าตกลง
เจ้าหน้าที่แบงก์ก็โยนกันไปโยนกันมา อ๋อ ก็คือยังไม่ได้สรุปไอตัวบัญ
ไม่ได้บท สรุปใช่ ไหมคะ ตัวบัญชีร่วมค่ะเพราะว่าเขาก็
ใช่ค่ะเพราะตัวบัญชีร่วมคือคนที่เซ็นเซ็นให้เซ็นให้เซ็นการเปิดเนี่ยค่ะ
เป็นคนชื่อวิไลอะค่ะแล้วแล้วตกลงคนที่เซ็นอ่า
คนที่มารับผิดชอบในการดำเนินทุกอย่างเนี่ย
ไม่ได้มีคนเดียวใช่ไหมคะของ อ๋อไม่ได้มีคนเดียวครับ ไม่ได้คนเดียว กี่
กี่คนคะไม่ต้องบอกชื่อสี่สี่คนซึ่งทั้งหมดนี้ได้
ได้ความว่าตอนนั้นทั้งสี่คนเรียนสรุปนะคะทั้งสี่คนสรุปไปในทางเดียวกันไหมคะ
อาม่าแบบไม่สามารถที่จะทำได้เองแล้วก็ต้องเป็นลูกสาวทำให้
ตอนนั้นไม่มีใครอ๋อตอนนั้นไม่มีใครพูดเลยค่ะเพราะว่าตอนอาม่าเรียกให้มาชี้แจง
ไม่มีใครมาค่ะอาม่าเรียก เรียกคนหนึ่งมาแล้วค่ะ เรียกมา
ชี้แจงเรื่องเงินเขาพูดแค่ว่าอาม่าไม่เหลืออะไรแล้วแล้วอาม่าก็ไปที่สาขาหนึ่งร้อยหนึ่ง
ไม่ให้ดูบัญชีเลย ค่ะว่าเงินมันเหลือเท่าไหร่ออกไปยังไงเขาก็ไม่ให้ดูอะ
ครับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เดี๋ยวเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาเพราะว่าอันนี้อาจจะอาจจะเป็นวิธีปฏิบัติได้นะคะถ้าใครเกิดเหตุการณ์คล้ายกัน
ว่าจะต้องปฏิบัติตัวแบบไหนใช้สิทธิ์แค่ไหนเจ้าหน้าที่ธนาคารควรจะทำให้แค่ไหนสักครู่ค่ะ
ตกลงการเจรจากับทางธนาคารจะจะต้องเป็นไปทางไหนคะ
ก็อยากจะบอกว่าคือเราจะอยากจะบอกเรื่องธนาคารก่อน
วิธีการที่ธนาคารทำกับลูกค้าในครั้งนี้เนี่ย
ผมอยากจะบอกกับทุกธนาคาร
อยากจะบอกกับเจ้าหน้าที่ทุกแบงค์นะครับ

ในกรณีที่คุณเห็นว่าลูกค้าเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าชั้นดีหรือชั้นไม่ดี

ไม่ควรที่จะกระทำอย่างที่เกิดเหตุในคดีนี้นะครับ
เพราะว่าคุณดำเนินธุรกิจ
อันเป็นที่ไว้วางใจของประชาชน
เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นผู้มีวิชาชีพ
ที่ต้อง รักษาผลประโยชน์ของลูกค้า
ที่ไว้วางใจคุณ
แล้วคุณต้องใช้ความระมัดระวังยิ่งกว่าวินยูชน
เพราะฉะนั้นในกรณีของอาม่านี่นะครับ
อาม่ามีเงินตั้งสองร้อยกว่าล้านนะครับ

ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยก็นอนพังงาบพังงาบนะ
คุณต้องหยุดทำนิติกรรมทั้งหมด
ข้อกล่าวอ้างของคุณมาวดีที่พูดมาทั้งหมดนี่นะครับ
มันเป็นข้อกล่าวอ้างที่ใครๆก็อ่าวกลางอ่าวกล่าวอ้างได้นะครับ

คุณมาให้การหรือมาแจ้งแถลงข่าวกับประชาชนบอกว่า
ทำความประสงค์ของลูกค้าโดยผ่านญาติ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องคุยกับอาม่าซึ่งเป็นเจ้าของเงิน

คุณจะไปรู้ความประสงค์ของอาม่าได้ยังไง
ถ้าแสดงว่าผ่านญาติแสดงว่าคุณคุยกับอาม่าไม่รู้เรื่อง

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำวันนี้เนี่ย
มันมันผิดผิดจรรยาบรรณของการเป็นผู้มีวิชาชีพ
ซึ่งต้องอาศัยความระมัดระวังอย่างยิ่ง
ผมไม่อยากจะแตะในคดีแต่ผมอยากจะบอกผ่านสื่อกับประชาชนทุกคน
ธนาคารทุกธนาคารผู้ใช้ทุกคนว่า
คดีที่ผมฟ้องเนี่ยเป็นคดีผู้บริโภค
หน้าที่ในการนำสืบเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการ
หน้าที่ของผมก็คือสืบแก้
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ
จะต้องสืบให้ได้นะครับว่าในการทำธุรกรรม
ที่ โรงพยาบาลเนี่ย
ทำไปโดยใช้ความระมัดระวัง

ถ้าคุณสืบไม่ได้ จบข่าว
ก็คือที่เรียนถามคุณมินตราไปเมื่อตอนท้ายเบรกเมื่อสักครู่นี้
ก็คืออันนั้นแหละที่จะต้องเกิดขึ้นในศาลว่า
ซึ่งถ้ามีทั้งหมดสี่ชื่อจริงที่เกี่ยวข้องนะคะ
ธุรกรรมวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ย

คือจะต้องสืบให้ได้ว่าต้องต้องทำ
ทำไมถึงตัดสินใจให้มีการเปลี่ยนแปลง

คืออย่างนี้ครับ ใช่ครับ เขาต้องทำเองเหรอคะ ทนายอนันต์ชัยไม่ต้องเป็นคนถามเหรอคะ
ไม่ครับ คดีผบเนี่ยหน้าที่นำสืบอยู่ที่ผู้ประกอบการ
เพราะว่าคดีผู้บริโภคเนี่ยกฎหมายจะให้สิทธิ์คือให้สิทธิ์ผู้บริโภคมากกว่า
เพราะว่าเอกสารทุกอย่างอยู่กับผู้ผู้ประกอบการทั้งหมดใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่นำสืบของคุณเนี่ยจึงสำคัญมาก
และผมอยากจะบอกนะครับอย่าหลงประเด็นก็คือว่าที่คุณมาวดีพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ผมไม่ได้สนใจคุณนะ คุณจะเอาเงินไปทำอะไรนี่ผมไม่สนใจนะ
ผมสนใจโฟกัสแค่ว่าธนาคารเนี่ยทำในขณะนั้นเนี่ยทำอย่างมืออาชีพ
ผู้มีวิชาชีพ ใช้ความระมัดระวัง พอสมควรแล้วหรือยังจบ
ถ้าคุณนำสืบไม่ได้ครับ จบข่าว
ซึ่ง คำถามที่เรียนถามคุณมินตราไปเนี่ยจนถึงวันนี้คุณมินตราก็ยังไม่แน่ใจ
หรือยังไม่รู้ว่าตกลง สามสี่ ท่านที่เป็นพนักงานธนาคาร เกิดอะไรขึ้นบ้าง

ค่ะว่าว่าแบบอ๋อที่ทำไปเพราะอาม่าอย่างนั้นนะที่ทำไปเพราะอาม่าอย่างนี้นะ
คือ มันได้มันได้ข้อมูลยังคะว่าวันนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงสองวันนั้นอะ

ไม่ได้เลยครับคือไม่มีใครบอกเลยว่าอาม่าเนี่ยทุพพลภาพทำไม่ได้จริงหรือเปล่า
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าหลังจากนั้นนี่นะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราอาม่ายังเซ็นชื่อได้อยู่เลย
แล้วเรื่องนี้หนูได้ถามกับคุณหมอที่โรงพยาบาลด้วยค่ะว่า คุณหมอสมองของคุณอาม่าค่ะว่า
เอ๊ะการจะทำธุรกรรมที่เนี่ย มันทำได้เหรอคะเขาบอกว่าจากหมอคนอื่นได้เหรอ
เขาบอกไม่ได้การทำธุรกรรมทุกอย่างจะต้องเป็นหมอนิติเวชค่ะ จะต้องใช่ว่า ยืนยันว่าคนนี้เขายืนยันว่าอืมก็ คือเก็บ เฉพาะทาง
จะไม่มีสติสัมปชัญญะหรือเป็นยังไงหรือต้องการยังไง ถ้าเป็นหมอท่านอื่นไม่สามารถทำธุรกรรมได้ค่ะคุณหมอก็เป็นคนยืนยันด้วยค่ะ
เรื่องนี้ผมบอกให้นะครับแพทย์สำคัญ แต่อันนี้คือเป็นหมอหูคอตาจมูกค่ะ ที่ออกไปรับรองแพทย์ตัวนี้นะ ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลย อ่าอ่า
คือจริงๆถ้าถ้าจำธุรกรรมในสองวันนั้นได้จะต้องมีหมออีกคนนึง เพื่อจะมารับรองว่าอะ อยู่ใน อะเพื่อ จะมารับรองว่าอะต้องทำได้ไม่ได้อะมีสติสัมปชัญญะครบไม่ครบ ถูก เฉพาะทางไง แค่สมองใช่ค่ะ
คือเขาต้องการอย่างนี้หรือไม่ต้องการ เอาคืออย่างนี้สรุปไม่ง่าย ใครจะทำพินัยกรรมอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีขึ้นมาเนี่ย
ผมจะบอกว่าให้คุณไปหาหมอรับรองสติสัมปชัญญะในการทำพินัยกรรมแล้วก็เอาไปรับรองแพทย์มาผมถึงจะทำให้นะ
คือยังไงต้องมี อ่าถ้าถ้าสมมุติไม่มีคุณหมอเนี่ยก็จะอาจจะเป็นทางอื่นที่ทนายอนันต์ชัยบอกคืออาจจะเช่นไปขอคำสั่งศาล ต้องมี ไปลองแพทย์คำสั่งศาล
คำสั่งศาลหรือว่าตัวธนาคารเองอาจจะรับรองเรื่องของการเงินเพื่อเพื่อจ่ายรักษาลูกค้าไปก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถูกครับ

สรุปก็อย่างง่ายครับคือสรุปก็อย่างนี้อย่างนี้

ผมสรุปง่ายๆคือว่าที่คุณมาวดีพูดเนี่ย

ผมสนใจแค่ว่าวันทำอะยี่สิบสามยี่สิบสี่ควรหรือไม่ควร

ซึ่งอันนี้เป็นคดีที่ทนายอนัญชัยบอกว่าก็
เรื่องของผู้บริโภค ใช่ไหมคะ ใช่
แต่ทีนี้เรียนขออนุญาตถามทางนี้คือคงต้อง

คือจะบอกว่าทีนี้ในส่วนของ

ค่ะแต่คือหลักฐานมันก็มีแน่นนะคะ
ไม่ต้องบอกดิฉันค่ะแต่หมายถึงว่าคือมีมากพอที่จะต้องไปสู้กันโทษนะคะ
ก็คือเหมือนญาติกันทั้งนั้นเลยไปสู้กันใน
คือทั้งคุยกันแล้วเคยคุยกันแล้วอะค่ะจากอาม่าคุยเนี่ยนะคะคุย
คุยกันแล้วค่ะคุยจนแบบไม่รู้จะคุยยังไงแล้วค่ะ
คือถ้ามันไม่แบบขนาดนี้มันก็ไม่มีใครอยากให้เป็นเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือแม่เขาเป็นคน ต้องการแล้วทำไมตัวเขาไม่ถึงไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
คือมันไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องขนาดนี้ค่ะ
คือกำลังจะถามว่าคือการที่จะต้องไปฟ้องร้องกันในศาลเนี่ยตัวอาม่าจะต้องไปขึ้นให้การอะไรเองด้วยหรือเปล่า

ซึ่งแปลว่ามันก็จะเป็นคดีระหว่าง เออผมจะใช้ลักษณะ
คำถาม นำ ขออนุญาตถามนำ น้องงี้ ป่ะคะ
ก็ถามว่าอาม่าครับ นะฮะขออนุญาตศาลถามนะครับว่าอาม่าครับ ถ้าใช่อาม่าก็พยักหน้านะ
ถ้าไม่ใช่อาหน้าก็สายหน้านะแค่นี้ก็พอแล้วครับ ใช้คำถามนำ
คือแหมดิฉันกระอักกระอ่วนคือเวลามันเป็นเรื่องคดีในครอบครัวอย่างนี้นะคะ
แพ่งผมนำสืบแค่ว่า คุณทำ ทำตามวิชาชีพผิดจรรยาบรรณไหม

คือคุณมาพอดีจะไม่ได้อยู่ในส่วนของคดีแพ่งเลยเหรอคะ?
ดูอยู่ด้วยแต่ว่าผมไม่สนใจที่ว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไร
ผมสนใจแค่ว่าทำธุรกรรมถูกหรือไม่ถูก

สมมุติสมมุติว่าถ้าเกิดการกระทำผิดจริงสมมุตินะคะ
แล้ว ทรัพย์สินอาม่าจะยังไงต่อคะ อ๋อถ้า
ถ้าฟังได้ว่าธุรกรรมที่ทำเนี่ย
เกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอันนี้

เกิดจากความประมาทเลินเล่อของธนาคารนะครับ

เงินก็สองร้อยห้าสิบสามล้านบาท

คดีของผบเนี่ยไม่ได้วิตกกังวลอะไรเลย

ว่าทำตอนนั้นอะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ย

ซึ่งคาดว่าก็น่าจะอยู่ในชั้นการ

เจรจากไกล่เกลี่ยอะไร เงี้ยนะคะอ่าแต่ ครับ
ว่าในส่วนของคดีอาญาอันนี้อาจอาจจะยาวด้วย

คือว่าตอนนี้กระบวนการอยู่ที่สามเราไม่พูดแล้ว ค่ะ

เพราะฉะนั้นก็จะมีบางส่วนเท่านั้นที่ได้เปิดไปกลางรายการ
นะคะ เดี๋ยวตามกันต่อคดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่คดีหนึ่ง นะคะใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากสำหรับคุณใบเตยคุณมินตรานะคะแล้วก็ทนายอนันต์ชัยขอบคุณค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ